ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้างอันนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
มีรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งมีผู้เสียชีวิตสองศพแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งรายค่ะ
ตัวคนขับรถเก๋งเนี่ยทางตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีนะคะ
เรามีภาพนาทีชีวิตขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเข้าไปปั๊มหัวใจ
ช่วยผู้ที่บาดเจ็บสาหัสด้วยค่ะไปดูเลยค่ะ
นี่ต้องเรียกว่าเป็นภาพนาทีชีวิตจริงๆนะคะขณะที่กู้ภัยและกู้ชีพ
ช่วยกันปั๊มหัวใจผู้ที่บาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถเก๋งค่ะแล้วจากนั้นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ต่อมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตรวมไปทั้งสิ้นสองศพนะคะ
เหตุการณ์กลางดึกที่ผ่านมาบนถนนสายร้อยเอ็ดโพนทองบ้านหนองพอก
ตำบลหนองพอก อำเภอบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จุดเกิดเหตุนี้เป็นถนนสี่ช่องจราจรไม่มีเกาะกลาง ขาเข้าอำเภอพล
ก็ไปพบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีเทาทะเบียนกไก่นหนูสี่เก้าสี่สองร้อยเอ็ด
สภาพด้านท้ายคือยุบเสียหายยับเยินทราบคนขับคือนายสุทธิลักษณ์หานสุโพอายุ สามสิบ ปีนะคะ
ห่างไปประมาณสามสิบเมตรมีรถจักรยานยนต์คันค่ะเป็นยี่ห้อฮอนด้าทั้งคันเลย
มีสีแดงสีชมพูและสีฟ้า สภาพรถก็พังเสียหายยับเหมือนกัน
ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสามราย สองในสามอาการสาหัสเลยนะคะ
เป็นชายวัยรุ่นอายุสิบหกปีสภาพคือขาผิดรูปแล้วอะค่ะ
ทั้งสองข้างเลยแล้วก็หมดสติไม่รู้สึกตัวไม่มีชีพจร
และชายวัยรุ่นอายุสิบแปดปีกระดูกที่หน้าอกยุบหมดสติ
ไม่มีชีพจรเช่นกันเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องพยายามเข้าไปช่วย
บาดเจ็บที่ข้อศอกและเข่าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายคนที่อาการสาหัสทั้งสองคนนะคะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
จากการสอบถามเพื่อนผู้ตายและผู้บาดเจ็บก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเองและเพื่อนประมาณห้าคนค่ะขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าอำเภอโพนทองมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่รถเก๋งเลี้ยวออกมาจากฝั่งตรงข้ามทำให้รถของเพื่อนสามคันพุ่งชนท้ายรถอย่างแรง
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตไปนะคะ ส่วนยายของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
หลานชายบอกว่าจะออกมาขี่รถเล่นที่ถนนหน้าสนามบิน ตัวเองก็ยังตักเตือนไปเลยว่าอย่าขับเร็วหรือแข่งกันนะ
เพราะมีคนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตมาหลายคนแล้ว จนมาทราบข่าวค่ะว่าท้ายที่สุด
หลานก็ประสบอุบัติเหตุนะคะเสียใจมากใจสลายเลยค่ะฟังเสียงของยายหน่อย
หลังจากที่พนักงานสอบสวนตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐาน

แล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ล่าสุดวันนี้ญาตินำศพผู้ตายทั้งสองศพ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านมะเหลื่อม
ตำบลหนองพอกอำเภอธวัชบุรีแล้วนะคะ
บรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า

ของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัย